นี้ค่ะมีผู้ชายคนนึงโพสต์เอาไว้เพื่อเตือนภัยเวลาขับรถบนท้องถนนเขากำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ครับ เงยหน้าขึ้นไปมองด้านบนโอ้โหขนลุกเลย ไม่ได้เห็นผีนะ อืม
เห็นอะไรที่มันน่าตกใจกว่านั้นเดี๋ยวลองดูค่ะ
ทุกคนดูในคลิปนะ เห็นไหมข้างบนอะ บนเสาอะ เนี่ยน่ากลัวร่วงมากเลย
แต่มันคงไม่ร่วงหรอกมั้ง ยังไงก็ระวังกันไว้ด้วยแล้วกัน เสียวหัว
นี่ค่ะแท่งปูนขนาดใหญ่ แล้วดู ลักษณะของ แท่งปูนที่วาง อยู่ ทุกคนดูในคลิปนะเห็นไหมข้างบนอะ บนเสาอะ
นี่แบบนี้เขาก็เลยกลัวว่ามันจะหล่นลงมาไหมเนี่ยจะร่วงลงมาไหมมันอันตรายหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปตามคลิปนี้นะคะ อยู่ระหว่างก่อสร้างทางครับ
ษระหว่างเมืองสายบางใหญ่กาญจนบุรีระยะทาง เก้าสิบหก กิโลเมตร เริ่มต้นที่จุดตัดทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้าด้านตะวันตกกับถนนรัตนาธิเบศรบริเวณทางแยกต่างระดับบางใหญ่ไปบรรจบกับทางหลวงหมายเลขสามสองสี่กาญจนบุรีอำเภอพนมทวนก็จะสิ้นสุดโครงการ กำลังก่อสร้างอยู่ค่ะ แล้วโอ้โหถ้ามองขึ้นไปก็น่าหวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะคะ ได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่ที่
คุมคนงานก่อสร้างเขาบอกว่าไอ้แท่งปูนอะ
มันคือชิ้นส่วนรองรับแนวสะพาน
จะติดตั้งยึดด้วยสายสลิงร้อยผ่านรูมาจากคาน

ศวกรคำนวณออกแบบเอาไว้หมดแล้ว
ก็เหมือนเหมือนกับรถไฟฟ้านั่นแหละ

ยืนยันว่ามั่นคงแข็งแรง ไม่ร่วงไม่หล่นแน่นอน
พายุมาลมแรงอะไรก็ตามไม่ร่วงไม่หล่นแน่นอน
แล้วก็เลยฝากประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนในเส้นทางนี้นะคะ
ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะร่วงหล่นลงมา
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแหงนไปแล้วเจอแบบนี้ก็แอบแอบกลัวเหมือนกัน